สวัสดีค่ะคุณผู้ชมได้เวลามาอัปเดตข่าวบันเทิงในไทยรัฐบันเทิงกับใบตองรัชตะวันนะคะ
มาเริ่มต้นข่าวแรกกันที่เรื่องราวของนางเอกสาวเรื่องราวดีๆอย่างแพนเค้กเขมมะนิดค่ะ
ต้องบอกเลยว่าเธอคนนี้นะคะเดินหน้าสร้างความสุขให้กับน้องผู้ด้อยโอกาสอย่างต่อเนื่องเลย
ด้วยการจัดกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้
พร้อมกันนี้ค่ะก็ยังคงมีแฟนคลับชาวไต้หวันนะคะมาร่วมเซอร์ไพรส์วันเกิดให้กับเธอล่วงหน้าอีกด้วยค่ะ
นางเอกสาวคนสวยแพนเค้กเขมมะนิดนะคะยังคงน่ารักสมฉายานางฟ้าเดินดิน
จัดกิจกรรมเพื่อสังคมนำน้องๆจากโครงการคิดแองเจิลที่ตนเองเป็นโต้โผเฟ้นหาเด็กกล้าคิดกล้าแสดงออกร่วมกิจกรรมจิตอาสา
และโรงเรียนพระมหาทัยชนบุรีรวมกว่าสามร้อยชีวิตค่ะ
ท่องเที่ยวและศึกษาธรรมชาติแบบเข้าใจและใกล้ชิด
ในโครงการเที่ยวเล่นเรียนรู้ในสวนสัตว์เปิดเขาเขียวจังหวัดชนบุรี
นอกจากนั้นนะคะยังมีเซอร์ไพรส์จากแฟนคลับชาวไต้หวัน
กว่าสิบชีวิตค่ะที่บินข้ามน้ำข้ามทะเลมาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ด้วย
พร้อมนำเค้กก้อนใหญ่และของขวัญมาเซอร์ไพรส์วันเกิด
อายุครบ ยี่สิบแปด ปีของสาวแพนเค้กล่วงหน้าอีกด้วย
วันนี้เป็นกิจกรรมต้อนรับเปิดเทอมนะคะ แล้วก็เป็นเดือนเกิดของแพนด้วยค่ะ
ก็เลยจัดกิจกรรมขึ้นมานะคะ ร่วมกันมอบสิ่งดีๆให้กับน้องๆนะคะ
ก็พยายามจะเลือกสรรที่คิดว่าน้องๆน่าจะชื่นชอบได้มีส่วนร่วมแล้วก็สนุกสนานกันนะคะ
จริงปกติก็เจอกันทุกปีอยู่แล้วค่ะแต่ว่าคราวนี้เนี่ยเห็นว่าเขาจะมาช่วงนี้
ก็เลยคิดว่าอยากจะชวนมาร่วมกิจกรรมที่นี่ด้วยกันนะคะน่ารักมาก
มีของขวัญมีดอกไม้มีเค้กใหญ่มากมาเป่าให้แพนที่นี่ด้วยนะคะ
นี่ร้องให้ใครคะเนี่ยไม่ได้ทันตั้งตัวเลยนะคะ
ก็เป็นเป็นอีกหนึ่งความพิเศษที่เกิดขึ้นสำหรับเดือนนี้แล้วก็สำหรับปีนี้เลยทีเดียวค่ะ
พิเศษเหรอคะเตรียมอะไรให้เป็นของขวัญไหม เอ่อ
อันนี้ไม่ทราบนะคะต้อง ต้องติดตามกันเพราะว่านี่เพิ่งต้นเดือนค่ะ